คุณผู้ชมมีเรื่องเตือนภัยอีกแล้วครับ

จู่เนี่ยโอ้โหไปโดนสายเคเบิ้ลนะฮะ

รถล้มแต่ว่าโชคดีนั้นเธอก็บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยคอนเทนเนอร์ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ

โดยนางสาวสมปองเรืองเอี่ยม
อายุ สี่สิบสาม ปีเป็นพนักงานโรงงาน

เขาเพิ่งจะเลิกงานก็เลยขี่รถจักรยาน
ยนต์กลับบ้านตามปกติเหมือนทุกวันนะฮะ

สภาพแสงมันก็น้อยมันก็มืด

ตั้งสติได้จอดรถทันคือขับมา
ไม่ได้เร็วมากไงพอมันเกี่ยวปุ๊บก็จอดนะฮะระหว่างนั้นเนี่ย
มีนายวาคัมบุนนอายุห้าสิบสามปีเจ้าของบ้านระแวกนั้นเนี่ย
กำลังจะดึงสายเคเบิ้ลขึ้นไปให้แต่ร้องตะโกนบอกไม่ทัน
นะก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอ่าไปฟังเสียงของอ่า
ผู้ประสบเหตุนะครับ มันลูดพี่ขึ้นไปแล้วจังหวะที่มันติดหมวกแล้วพี่ตกใจพี่ก็อืดแล้วแบบเหมือนจะเราเราขับ
มาช้าๆไงเพราะมีเด็กอะเด็กมันมาเลนเราไงเนี่ยเพราะมันอยู่ตรงช่วงนี้เด็กมันมาเลนเราเหมือนมันจะมาชนเราเราก็เลยว่าเออ ทำไมมึงจะมาชนกูวะ แล้วทีเนี้ยพอมา
มันพ้นสายไฟเราก็ไม่รู้เพราะมันเป็นสายไฟดำไงมันอยู่
เสมอเราไงเราก็มองเด็ก ไปปุ๊บมันมันลูดหน้าพี่ไงแล้วมันก็มาโดนที่แหงนไอ้นี่ไว้ไงแล้วมันก็จึกเลยแล้วตกใจไงโอ๊ยมันชาไปหมดนะแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกก็เลยจอดตรงนี้เนี่ยพอดีลุงเนี่ยเขาปีนลงมา เนี่ยตกใจตัวชาไปหมดเลยนะฮะ

ตอนไหนก็ไม่รู้แต่พอเดินออกมาหน้าบ้านก็สังเกตเห็น
แล้วเกรงว่าคนขับรถผ่านจะเกิดอันตราย
ก็เลยรีบไปหาบันไดแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคา
จะดึงขึ้นไปให้แต่ไม่ทันนะฮะ
ก็มีคนขี่รถมาสักก่อนนะครับ
ก็เลยจะเร่งติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ปัญหากันต่อไป
มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกมันเกิดขึ้นบ่อย
คนโดนเป็นแผลแบบคอแทบขาดก็มี
ใช่ค่ะแล้วครั้งนี้ก็ห้อยพาดคออีกเหมือนกัน
คือถ้าขับมาเร็วกว่านี้ก็ไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ